แต่ว่าเรื่องที่ไม่หยอกอยากจะเตือนภัยกันหน่อย
คือชาวบ้านเนี่ยเขาโดนหลอกกันเยอะมาก

หลอกขายของที่มันไม่ได้คุณภาพที่มันไม่ดี

ถ้าซื้อเยอะจะลดให้พอไปชั่งดูอ้าวไม่ถึงใช่ไหม
น้ำหนักมาไม่ถึงอย่างที่ตกลงกันไว้แต่คราวนี้
น้ำหนักไม่ถึงนะแต่เป็นข้าวสารปลอมหรือเปล่าก็ไม่รู้
ทำไมมันแข็งอย่างกับเม็ดพลาสติกน่ะไปดูกันค่ะ
เตือนภัยกันเลยคุณผู้ชม ดูภาพบรรยากาศกันก่อน
กล้องวงจรปิดนี้จับภาพอันนี้ได้นะคะเป็นภาพหน้าร้านอาหารตามสั่งร้านหนึ่ง
คุณเห็นรถกระบะคันนี้ไหมครับรถกระบะสีบอลเนี่ย
ขับมาจอดหน้าร้านใช่ไหมแล้วก็มีชายใส่เสื้อสีน้ำเงินนะคะ
แล้วก็ชายอีกคนหนึ่งพากันยกข้าวสารสองกระสอบมาลงที่หน้าร้านอาหารตามสั่ง
แล้วก็มีการจ่ายเงินรับเงินกันไปปกติเนี่ยคุณเห็นไหม
ดูปกติก็ดูปกติแล้วก็ขับรถออกไปหลังจากที่ส่งของรับเงินจ่ายเงินกันไปเรียบร้อยแล้ว
ภาพที่เห็นเหมือนเป็นการซื้อขายข้าวสารธรรมดาธรรมดา นี่ค่ะแต่ว่ามันไม่ธรรมดา ครับ
เหตุนี้เกิดขึ้นที่ร้านอาหารตามสั่งอยู่ภายในเขตตำบลเสม็ดอำเภอเมืองจังหวัดชนบุรี
คุณดูภาพตามไปเรื่อยนะรับเงินจ่ายเงินกันเสร็จ
รถสีบรอนคันนี้ก็ขับออกไปซื้อขายกันเสร็จแต่ว่าคุณ
แม่ค้าร้านอาหารตามสั่งร้านนี้เขาเล่าให้ฟังบอกว่ารถกระบะคันนี้
มาจอดเพื่อขายข้าวสารแล้วก็บอกว่านี่เป็นข้าวหอมมะลิเลยนะ
เป็นข้าวหอมมะลิใหม่ใหม่เลยที่ขายให้ในราคาถูกมากโอ้
แต่ถ้าจะถูกลงไปอีกเนี่ยคุณต้องซื้อสองกระสอบ
ซื้อสองกระสอบขายให้เพียงครึ่งราคาเท่านั้น
แล้วเปิดออกมาข้าวเป็นไง คนขายพูดจาดีเนี่ยคุณดูเมล็ดข้าว
ข้าวหอมมะลิที่ไหนจะเป็นสีแบบนี้
ข้าวหอมมะลิใหม่สีมันจะขาวมันจะมีกลิ่นหอมด้วย
คนขายพูดจาดีด้วยนะแม่ค้าเขาก็เชื่อเนอะแต่งตัวก็ดีเนาะ
ขับรถกระบะมาก็ดีเลยซื้อเก็บไว้เห็นว่าราคามันถูก
ขายครึ่งราคาแต่เนี่ยพอเปิดดูเอ๊ะเม็ดข้าวมันก็แปลกแล้วนะครับ
เอาไปหุงดูสิเป็นไงนำข้าวสารที่ซื้อมาไปหุง
โอ๊ยตะเถนตกตะโถนตกยายชีตกใต้ถุน
ตกใจขนาดนั้น ตกไปหมดปรากฏว่าข้าวที่ซื้อมาพอหุงออกมาแล้วโอ้โห
ดังกรวบกรวบ เคี้ยวอะมันแข็ง อะไรอะคะ คือคือมันทานไม่ได้ไม่เหมือนข้าวหอมมะลิใหม่ๆ
ไหนบอกว่าเป็นข้าวหอมมะลิไงนี่มันแข็งแข็งจนกินไม่ได้ แข็งจนเหมือนเม็ดพลาสติกอะค่ะคุณ เหรอ โอ้
แม่ค้าก็เลยฉุกคิดขึ้นมาได้อ๋อ ฉันโดนหลอก ที่มาเนี่ยมิจฉาชีพนะมาหลอกขายข้าวให้อะแน่นอนราคาถูกขนาดนี้อืม
มิจฉาชีพแน่นอนนี่ทำทีมาเนี่ยเอามาขายข้าวเร่ขายกันในราคาถูกแบบนี้
ดูสิทำกันได้แล้วก็เคยได้ยินข่าวแววมาด้วยว่ามีชาวบ้านได้รับความเสียหายจากการที่ถูกมิจฉาชีพกลุ่มนี้
หลอกขายข้าวไปแล้วกว่ายี่สิบรายด้วยกัน โอ้
ชาวบ้านเขาบอกเลยนะคะ ใครที่ดูตลอดข่าวอยู่ตอนนี้ฝากเตือนด้วยค่ะ
ว่าถ้าใครพบเจอเหตุการณ์แบบนี้ให้เช็คดูดีให้ละเอียดก่อนซื้อของนะ
ไม่งั้นก็อาจจะถูกหลอกแบบที่เขาโดนอย่าคิดว่าของที่เขามาขายลดราคาถูกแล้วอะ
มันจะดีเสมอไป คุณนึกออกไหม ของถูกไม่มีของฟรีไม่มีค่ะ อืม
เออเขาว่ากันอย่างนี้ อะไรนะถูกไม่มีดีฟรีไม่มีในโลก
เออนั่นแหละ ถูกไม่มีดีฟรีไม่มีในโลก
เพราะฉะนั้นใครที่มีคนมาหลอกขายสินค้าในราคาที่มันถูกแบบครึ่งราคา
แบบที่มันน่าคุณต้องเอกใจก่อนแล้วจริงต้องเอกใจแล้วคิดว่าเอ๊ะ
ของมันหมดอายุหรือเปล่าของมันมีคุณภาพจริงหรือเปล่า
เขาไม่ได้มาหลอกเราไม่ได้มาโกงเราหรือเปล่า
ต้องดูกันดีเพราะเดี๋ยวนี้มิจฉาชีพมาหลากหลายรูปแบบมาก

แต่ว่าแบบนี้คุณให้เอกใจฉุกคิดกันไว้ก่อนว่า
ถ้าเกิดว่ามันถูกเกินไปเอางี้เราจะยอมเสี่ยงที่จะตัดสินใจซื้อ
แล้วได้คุณภาพหรือเปล่าอันนี้ก็ไม่รู้
อันนี้ก็ต้องใช้วิจารณญาณในการตัดสินใจก่อนที่จะซื้อ
หรืออะไรแบบนี้จะได้ไม่ตกเป็นเหยื่อของมิจฉาชีพ
หรือไม่ก็ไปซื้อร้านประจำที่เราซื้อไว้วางใจกันเลยแบบนี้
แต่สำหรับกรณีนี้มีหลักฐานชัดเจนนะน่าจะเอาผิดได้ไม่ยากเกินไปค่ะ